ก็ต้องห่วง คนขับไปไหน ใช่ค่ะ

บอกโอ้โหผู้ชายคนขับขี่เนี่ยเมาเมาทุกวัน

คุณผู้ชมดูตอนกู้ภัยไปเจอพี่คนเมาคนนี้นะฮะ
ต้องรอสายตรวจก่อน ไปไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย

เนี่ยล้อก็

หลังจากที่อาสามูลที่กู้ภัยอุทัย
ธานีได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะฮะ
แต่หาตัวเจ้าของรถไม่เจอ
ก็เลยต้องขับรถตามตัวผู้ชายคนนี้

เดินเซไปเซมาอยู่กลางถนน

ตรงถนนสายวงศาโรธจังหวัดอุทัยธานี
แล้วเขาเกือบจะถูกรถคันอื่นชนแล้วนะคุณนะ
คือก่อนหน้านี้ต้องย้อนไปสักนิดหนึ่งเจ็ดโมงครึ่งตอนเช้า

แล้วเดินไปทั่วเลยเหมือนคนไร้สติ
ก่อนหน้านั้นขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนรั้วบ้านคนอื่น
ตรงถนนรักการดีพัฒนาข้างปั๊มแก๊ส
ตำบลอุทัยใหม่แล้วก็หายไปเลยนะครับ

กไก่คควายอุทัยธานี ห้าหกแปด เนี่ยมันคว่ำหงายเก๋ง
และที่น่าตกออกตกใจรอยเลือดที่พื้นคุณ
รองเท้าแตะสีขาวอยู่ข้างรถนะครับ
ตำรวจก็สอบถามผู้ที่มามุงดูเหตุการณ์

นายเด๊ะนี่แหละฮะคือไม่รู้ชื่อจริง
และเป็นคนที่ชอบดื่มเหล้าเมาไม้เป็นประจำ
หลังดื่มเสร็จก็จะขี่มอไซค

แต่ก่อนหน้านั้นก็เหมือนเป็นคนอารวาสนะคุณ
ทีนี้ตำรวจกู้ภัยก็ต้องขับรถออกตามหาจนมาเจอนี่

เขาเดินออกมาทิ้งรถไว้ตรงจุดอุบัติเหตุใช่ไหม
และเดินมาไกลถึงกี่กิโลรู้ไหมคุณ
กิโล อ๋อก็เดินก็ไกลพอสมควรนะ
เดินไกลเหมือนกันฮะเจ้าหน้าที่สอบถามเลย

ผมขี่ไปชนเหรอแล้วผมบาดเจ็บเหรอพี่

กู้ภัยนำตัวนายเด๊ะไปทำแผลที่โรงพยาบาลนะครับ
ส่วนเรื่องของอุบัติเหตุก็ต้องดูว่า

ก็ต้องรอเจ้าทุกข์ก่อนมาแจ้งความถึงจะดำเนินคดีได้

บอกว่าน่าจะนำตัวไปเป่าแอลกอฮอลซะหน่อยนะ
เมาแล้วเดินไปทั่วแบบนี้ก็เสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำขึ้นอีก

เมาแล้วเดี๋ยวมาอารวาสในพื้นที่ชุมชนนะ
ต้องทำยังไงดีจัดการยังไงดีอะไรอย่างนี้